ผมป๋าหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ เป๊กกี้ก็โหลดแล้ว โหลดหรือยัง รายการต่อไปน
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วม
กับรายการนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว
ความสุขความสนุกสนาน

หยุดงานกันวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาดีแบบนี้ห้าโมงเย็น

ช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
มาพบกับเราได้ในรายการ
ร้องได้ให้ล้าน

มีแต่ความสุขมีแต่ความสนุกกันจริง
จะมีรอยยิ้มมีความสนุกและยังมีความคื้นเครง
ละเลงกันด้วยเพลงลูกทุ่ง
และทำให้คนไทยทั้งประเทศนะคะ

คุณผู้ชมร่วมสนุกกับเราได้

ใครมี My Thai รัฐแอปพลิเคชัน
ไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์

เพื่อลุ้นรับรางวัลนะคะกับไทยรัฐทีวีค่ะ

ขอต้อนรับคุณโฟคุณตูนคุณจิ้งจกเขียว

ในเวลานี้เรามี ห้า ผู้เข้าแข่งขัน

ขึ้นไปคว้าไมค์และหยิบเงินล้าน

น้องตุลสาวน้อยเจียงใหม่

คุณใบเฟิร์นน้องใหม่ในรายการ
และคุณบุ๋มสาวน้อยอารมณ์ดี

ร้องไปแล้วห้าเพลงเรียกเสียงกรี๊ด
จากบรรดาพ่อยกแม่ยกในห้องส่งกันเสียงดังสนั่น
พร้อมกับใช้ตัวช่วยที่มีอยู่ สาม ตัว

แค่เพียงสมมติว่า

ถ้าในความจริง

มีอันห่างไกล

เธอเกินกัน

ระวังให้หนักแม่นักรัก

ไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้าย

ถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล รูปประพันธ์สันธานนะของหล่อนอ่อนแอนอรชร

ยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร
ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วน
ให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลาย
ถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
วันนี้ดีเจเต้ของเรากำลังจะมาต่อสู้เพื่อเข้าสู่โจทย์เพลงที่ หก
กับเงินรางวัล แปดหมื่น บาท มาเอาใจช่วยเขากันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ นี่ วันนี้

จะคว้าเงินหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
ทางด้านล่างทั้งห้าท่านก็คอยเอาใจช่วยคุณเต้ด้วยนะครับ
พร้อมนะครับพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ

เป็นเพลงจังหวะที่น่าเต้นมาก เต้นนะโอ้
รอบนี้สันติสุขเหมาเลยนะคะ

เพลงนี้เป็นหนึ่งเพลงที่เนื้อไม่ซ้ำเลย

จะซ้ำแค่เฉพาะในช่วงท่อนแรก
แล้วเพลงนี้อาชายเป็นคนแต่ง

คือเหมือนแบบว่าเป็นการเหมือนคำขอบคุณ

ที่แบบว่าเหมือนแบบสละเวลาแล้วก็ให้มาลัยน้ำใจ
เพราะว่า อาชายเป็นคนขี้อ้อน

ก็เลยแต่งนี้ให้แต่งให้กับแฟนเพลง
เนื้อไม่ซ้ำเนี่ยดีหรือไม่ดีครับ

ต้องบอกเลยว่าเขาจะทำแบบนี้เยอะ ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นผลที่ยากสำหรับนักร้องรุ่นใหม่
มาตัดสินใจครับฟังอินโทรไปแล้วนะฮะ

หรือจะหยุดครับ เรารักกัน จะอย่างไรก็แล้วแต่ไม่มีการกลับบ้านมือเปล่าคุณเต้มีสามหมื่นแน่ๆนะฮะ หนุ่มหน้ามนต์อยากลืมคนที่ ตื่นเต้นเหลือเกิน แต่อยากให้เล่นนะอยากฟัง อะไรนะ แต่มันมีอีกท่อนหนึ่งนะ มันมีอีกท่อนหนึ่งนะ มันมีอีกท่อนหนึ่ง ที่ต้องขอถามก่อน ลืมหนุ่มหน้ามน เอามีอีกท่อนหนึ่ง ยังไงคะ ค่ะ
อย่าเพิ่งลืมคนขี้อาย หรือลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนชื่อชาย

เพราะเพลงเพลงนี้ถูกร้องไว้หลายครั้ง

คือครั้งที่ถูกบันทึกเสียงไว้เป็นครั้งแรก
จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่นเถอะนะอยากฟัง

ตกลงว่า

ตกลงใจที่จะเล่นเพลงที่๖

เชียร์คุณเต้กันด้วยนะครับทั้งทางบ้าน

ขอให้เขาผ่านเพลงนี้ไปให้ได้นะครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ

มูลค่าแปดหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ได้ค่ะ

ไว้เรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งราม
หัวใจชายว่างขอเชิญรอยช่างมานั่งตีลังกา
มาได้มาเสียมาเป็นไมเดียของพี่ก็มา
มาลายลอยวนเคยคงจะหล่นคอชาย
มาลัยน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นลาม
เรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตาม
อย่าพึ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา
บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายควร
เคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์
เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน
นาวาสวรรค์มารับจอมขวัญแล้วการดา

อย่าเพิ่งลืมคนชื่อชาย
เดี๋ยวนี้เป็นหมายเพราะแฟนมานายมาแนง
ชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดง
ค่าตัวไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา
มันมัน มันมันจริงๆ
ขอบคุณด้วยค่ะที่เล่นแล้วก็ที่ร้อง
ให้พวกเรานะคะสาวบาลำวงทั้งหลายได้เต้นกันมันกระจายไปเลยอะ
เพลงขึ้นนี่มันบรรยากาศมันมาโอ้ย

มาคล้อง เนี่ยสาวนางรำรออยู่ ของความเป็นลูกทุ่ง

เป็นเพลงแล้วมันก็เป็นศิลปินที่ส่วนตัวก็เคารพอยู่
เพราะว่าอาชายเมืองสิงห์เนี่ยก็เป็นคนบ้านเดียวกับพี่อี้

เอาละเพลงที่หกนะครับ

คุณเต้ร้องได้หรือว่าร้องผิด
ร้องได้
ย
และเพลงที่หกนะครับ
มูลค่า แปดหมื่นบาทนะครับ
คุณเต้ร้อง

ถึงแม้ว่าคุณเต้ของเราจะมีความกังวลเรื่องเนื้อเพลง
แต่ก็กลับร้องออกมาได้อย่างสนุกสนาน
จนพิธีกรของเราอดไม่ได้ที่จะต้องเต้นตามไปด้วย
นตรีเร้าใจขนาดนั้น แต่เนื้อเพลงจะถูกต้องหรือไม่ ต้องอดใจรอมาลุ้นกันช่วงหน้า